เรื่องของความเชื่อเนี่ยมันก็อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานแล้ว
หรือบางเรื่องก็เกิดจากจินตนาการที่เล่าต่อกันมาก็มีเหมือนกัน
และเรื่องราวที่ถูกแชร์กันมากและสนั่นในโลกโซเชียลตอนนี้ก็คือเรื่องราวของ
ค่ะเราก็เลยรวบรวมเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยฮิตจนมีการติดแฮสแท็กที่เขียนว่า
หิมพานมัชเมโล

วันนี้เราจะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจว่าทำไม

และที่มาที่ไปคืออะไรไปติดตามกันจ้า
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราว
ที่กำลังถูกแชร์กันแบบสนั่นโซเชียลอยู่ตอนนี้
กับภาพพญานาคเวอร์ชันนอน
ที่มาพร้อมกับแฮชแท็กหิมพานมาชเมลโล
เรื่องราวนี้เกิดจากการที่โลกทวิตเตอร์
มีการแชร์ภาพงานปั้นพญานาคลักษณะคล้ายตัวการ์ตูน

ต่างจากงานปั้นพญานาคทั่วไป
งานนี้จึงทำให้ชาวเน็ตหลายคน
นำเอาไปทำล้อเป็นการ์ตูน
พร้อมกับติดแฮชแท็กหิมพานมาชเมโล
จนกลายเป็นกระแสนั่นเองล่ะครับ
จากนั้นทางเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าซิม
ก็ได้มีการรวบรวมภาพงานปั้นนอนสัตว์มหัศจรรย์
จากการสร้างสรรค์ของช่างปั้นท้องถิ่นภาคอีสาน

พร้อมเผยที่มาของหนอน
ว่างานปั้นลักษณะนี้มีให้เห็นตามวัดแถบภาคอีสานทั้งหมด
ไม่ใช่งานที่เพิ่งสร้างใหม่
ทางด้านเฟซบุ๊คพุทธศาสนาและปรัชญา
ก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานปั้นนี้ว่า
เป็นศิลปะช่างพื้นบ้านที่เรียกว่านาอีฟอาร์ต
เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นโดยคนที่ไม่เคยเรียนศิลปะใดมาก่อน
การแสดงออกจึงไม่ได้ถูกแต่งแต้มด้วยความรู้ทางทฤษฎีศิลปะใด
ผลงานนั้นเลยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์
ตามจินตนาการที่ไม่ถูกเจือด้วยทฤษฎีศิลปะกระแสหลัก
จะมีความงามแบบบ้าน
คำว่านาอีฟหมายถึงเรียบง่ายไร้มายาไร้มารยา
ใสซื่อบริสุทธิ์ซึ่งสามารถอธิบายงานศิลปะลักษณะนี้ไว้หมดแล้ว
ศิลปะแบบนี้ถูกพบมากตามวัดโบราณ
ที่อยู่ห่างไกลทางภาคอีสานและภาคเหนือ
ผู้สร้างสรรค์ศิลปะในวัดจึงไม่ใช่ช่างศิลป์ชั้นสูง

รวมกันสร้างผลงานต่างขึ้นมาด้วยพลังศรัทธา
ในพระพุทธศาสนา
และด้วยความน่ารักแบบตะมุตะมิของเหล่านอน
หลายคนจึงอยากรู้ว่าจริงแล้วน้อนคือตัวอะไรกันแน่
ทางเฟซบุ๊กหนังสือข้างบ้านจึงได้ไปรื้อหนังสือสัตว์หิมพาน
และสมุดภาพลายไทยชุดสัตว์หิมพาน

ตัวอย่างเช่นน้องมักกะระมีลักษณะหัวกลมตัวดูนูน
ตามนิยามคือเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่
มีลักษณะของจอราเข้ฉลามโลมาตามตำราฮินดู
และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ท่านทรงอธิบายว่ามักกะระคือเหรา
แต่เป็นสายพันย่อยเพราะเหราจะตัวยาว
ส่วนมักกะระจะตัวสั้น
และน้องมังกรบาบิโลน
น้องเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่น่าจะเป็น
บรรพบุรุษมังกรหิมพานก็ว่าได้
ตามนิยามคือเป็นสัตว์ที่มีลำตัวยาวคล้ายงู
มีเกล็ดมีหงอนมีเขามีเท้า
หากใครอยากรู้จักน้องตัวอื่นเพิ่มเติม
ก็สามารถไปลองศึกษาค้นคว้าจากหนังสือกันได้นะครับ
เห็นไหมคะมีที่มาที่ไปนะนี่ก็เป็นพุทธศิลป์ที่เรียกได้ว่าน่ารัก
ตะมุตะมิสวยงามจริงแล้วเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว
แต่ว่าพอมีคนแชร์ในโลกโซเชียลก็เลยได้รับความสนใจ
ถ้าใครอยากจะไปศึกษาหรืออยากจะไปดูน้อง
ก็สามารถไปกันได้แต่ก็อย่าลืมไปเที่ยว
แล้วก็อย่าลืมช่วยกันดูแลสถานที่ท่องเที่ยวดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะจ๊ะ
ตัวอะไรนะตัว นั้น